มาติดตามข่าวสารกันต่อช่วงนี้ติดตามความคืบหน้า
เรื่องของการไปจับกลุ่มสาวใช้ในบ้านของหม่อมหลวงชโยธิกฤษดากร
ระหว่างสามปีที่ทำมาได้ทรัพย์สินไปจำนำมูลค่าประมาณกว่าหนึ่งล้านบาท

คุณผู้ชมครับทางด้านของนางพานิดาคนใหญ่นะครับ
ที่ก่อเหตุลักษัพสินภายในบ้านของหม่อมหลวงชโยธิกฤษดากร
ซึ่งเป็นน้าชายของนางสาวจิตพัฒกฤษดากร
อดีตแก่นำกปปศหรือว่าตันในซอยรามคำแหง สิบสอง

หลังชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบานสี่
และตำรวจนครบานหัวหมากติดตามจับกลุ่มได้ที่บ้านเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมของกลางเป็นตัวรับจำนำสิบสามรายการนะฮะ
รวมมูลค่าสินค้าหรือว่าทรัพย์สินที่ไปจำนำเนี่ยประมาณ สิบสองล้านเก้าแสนบาทครับ
นางพนิดาก็รับสารภาพว่าเป็นแม่บ้านในบ้านของหม่อมหลวงชโยธิตมานานกว่าสามปี
แล้วก็จะฉวยโอกาสทยอยลักทรัพย์สินไปจำนำที่โรงรับจำนำแห่งหนึ่ง
ที่ปากซอยรามคำแหง สิบแปด ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้า
จนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนจะลาออกไปพร้อมกับสามีคือนายสรายุทธคนใหญ่นะครับ
รวมเงินสดจากการจำนำไปเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนบาท โดยเงินที่ได้ทั้งหมดบอกว่านำไปสร้างบ้านที่กำแพงเพชรนะครับ
ทั้งนี้นางพนิดาก็รับว่าเรื่องนี้เขาทำเพียงคนเดียวโดยนายสรายุทธ์สามีเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้องส่วนที่เลือกนำทรัพย์สินไปจำนำที่โรงรับจำนำที่เดิมทุกครั้งเพราะอยู่ใกล้บ้านและคนรับจำนำก็ไม่ได้ถามอะไรมาก
โดยครั้งแรกไปก็มีการขโมยนาฬิกาไปครับซึ่งไม่ทราบมูลค่าจำนำได้เงินไปประมาณ ห้าหมื่น บาทส่วนครั้งที่ได้มากที่สุดได้ไป สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
และพบว่ามีทรัพย์สินหกรายการที่หลุดจำนำไปแล้ว
โดยจากการตรวจสอบพบว่าทรัพย์สินที่จำนำทุกรายการถูกตีราคาเพียงหนึ่งในสิบของมูลค่าจริงเท่านั้น
ซึ่งถูกมากนะครับเช่นนาฬิกามูลค่า ห้าแสน บาทจำนำได้เพียง ห้าหมื่น บาท
ซึ่งตำรวจเองก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อว่าสามีของนางพนิดานั้นไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เมืองต้นก็มีการแจ้งข้อหานางพนิดาร่วมกันลักทรัพย์ในจ้างหรืออยู่ในความครอบครองของนายจ้าง
และภายหลังการแถลงข่าวนะครับตำรวจก็มีการคุมตัวนางพนิดาไปชี้จุดโรงรับจำนำบริเวณปากซอยรามคำแหงสิบแปดที่นำของไปจำนำ
ก่อนจะคุมตัวไปสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีต่อไปครับ